คุณผู้ชมแหม่ตอนนี้คนหัวร้อนมันเยอะแล้วมันก็มีคลิปออกมาเยอะนะฮะ
ไม่รู้ว่ารถเก่งคันนี้กับรถแท็กซี่เขาไปปาดอะไรมาก่อนหน้านี้หรือเปล่านะฮะ
รถแท็กซี่เนี่ยขับมาปาดให้รถเก๋งรถเก๋งเนี่ยจอด
สักพักหนึ่งนะเดินไปเปิดประตูรถเก๋งเอาเท้าถีบคนขับเลย

ถึงแม้จะไม่เห็นจังหวะถีบนะแต่เสียงผู้หญิงนี่อธิบายอารมณ์ได้แบบ
คงจะดูเดือดเหมือนกันนะนะ เป็นเราเราก็
เพราะว่าเหมือนอารมณ์ของคนขับรถเก่งก็กำลังร้อนพอดีแหละ
บึ้นคือแบบก็จะเอาเรื่องเหมือนกันแหละนะฮะ

ผู้หญิงเขาก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้พร้อมกับเล่าเรื่องให้ฟัง
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบนถนนรัฐนาธิเบส
แท็กซี่คันนี้เขาเห็นชื่อบริษัทด้วยคุณผู้ชมก็ดูเอาละกัน
ขับจี้ท้ายมานะฮะ
พอเขาบอกว่าหลบให้แท็กซี่ขึ้นหน้าไป
เหมือนจะเร่งเครื่องแล้วก็เหมือนจะจี้ท้ายกลับมาอีก
สุดท้ายก็มีการถ่ายคงถ่ายคลิปถ่ายทะเบียนเอาไว้ได้
เพราะว่าเป็นรถรับจ้างทั่วไปก็เขาบอกว่าไม่ควรจะขับรถแบบหวาดเสียวอะไรแบบนี้
จากนั้นแท็กซี่ก็ขับมาประกบข้าง
เปิดกระจกมาท้าทายชวนทะเลาะกันระหว่างทางเนี่ยนะฮะ
พอไปถึงตรงนี้มันเป็นทางเส้นทึบเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาพอดี
เหมือนรถเก๋งก็ขับมาซ้ายแล้วก็เหมือนจะไปขวาหรือยังไงก็ไม่ทราบ
แท็กซี่ขับคร่อมอยู่เลนทึบแล้วก็ปาดให้รถเก๋งจอดพอดี
รถเก๋งจอดปุ๊บแท็กซี่ลงมาทุบกระจกก่อนกระชากประตู
ไม่ได้ล็อกนะฮะจากนั้นเอาเท้าถีบเข้ามาที่ใบหน้า
แล้วก็ลำตัวคนขับแบบรัวแปดครั้ง

บหน้าเลยผู้หญิงก็ร้องด้วยความตกใจ
คนขับรถเก่งทำยังไงออกรถมาครับ
โชเฟอร์ก็หยิบก้อนหินปลาใส่มาอีกทีหนึ่ง
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ผู้หญิงก็เลยเอาคลิปนี้ไปแจ้งความที่สภบางใหญ่ครับ
อยากจะให้คนขับแท็กซี่มารับผิดชอบ
โชคดีเธอกับแฟนนั้นเป็นแค่นักศึกษาเขาว่าอย่างนั้นนะ
ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีปงมีปืนทะเลาะกันแบบนี้
ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันจะจบลงยังไงนะฮะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวคนขับแท็กซี่มา
พูดคุยแล้วก็ไกลเกลี่ยเพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะครับ
แต่ก็ต้องฟังความสองฝ่ายนะผมเชื่อว่าแท็กซี่เขาก็ต้องกล่าวอ้างว่า
เขาถูกคนขับรถเก่งเนี่ยไปปาดหน้าเขาหรืออย่างไรก็ตามทีแหละ
คือมีเรื่องกันมาก่อนแหละดูออก
ใช่ใช่ เห็นแบบนี้เป็นผู้หญิงขับรถกลัวนะคะกลัวเลยอะ